เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ออกอาการปรี๊ดแตกเหมือนกันค่ะ
เมื่อเจอมือดีปลอมเฟซบุ๊กปลอมไม่พอคุณ
นำไปแอบอ้างโพสต์ขายของชวนเล่นการพนัน
ชวนทำบุญหลอกเงินคนอื่น
โดยเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาลูกทุ่งสาวได้โพสต์คลิปขณะกำลังคุยโทรศัพท์
กับหญิงสาวผู้ที่เป็นหนึ่งในคนที่ปลอมเฟซบุ๊คของเธอ
ซึ่งคุณผู้ชมกำลังสงสัยใช่ไหมคะว่าเธอรู้และหาเบอร์มาจากไหน
ก็เพราะว่าเธอเนี่ยลงทุนจ้างนักสืบให้มาทำงานเลย
เดี๋ยวไปฟังบทสนทนากันหน่อยนะคะ ขอโอกาสได้ไหมคะ ขอโทษนะคะพี่ แค่คำขอโทษมันใช้ไม่ได้ค่ะ พี่จำเป็นจะต้องเอาเรื่องของน้องดำเนินคดีเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นที่ยังสร้างเฟซปลอมพี่อีกหลายๆ
คน ขอให้พี่ลบโพสต์ได้ไหมคะ หนู จะไม่ทำอีก เราต้องเจอกัน ก่อนค่ะ แล้วก็มีคนโอนตังค์ให้น้องแล้วด้วย น้องจะยอมรับไหมคะ

คำพูดหนูได้ใจมากค่ะ
หนูไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนี้พี่หนูจะเอาไว้แค่ ขายของ หนูไม่ได้
หนูไม่ได้ปลอมเฟซเพราะเพราะว่าหนูเป็น เอฟ ซี พี่นะคะ
หนูเอาไปหลอกทำบุญหนูเอาไปหลอกขายสบู่เอาไปหลอกขายรีเทนเนอร์
หนูรู้ไหมคะ ถ้าคนที่เขาโอนตังค์ให้หนูไปอะเขาเป็น เอฟ ซี พี่เขาเดือดร้อน
ฟังแล้วมันน่าจริงยังมีหน้ามาบอกให้น้องเจนนี่ลบโพสต์ลบเฟสอีก
โอ้โหตัวเองทำผิดแท้แล้วยังพูดว่าขอโอกาสโอกาสเนี่ยไม่ควรจะได้เลยค่ะ
จริงนะอันนี้ก็ปรี๊ดบอกอาการเดียวกับน้องเจนนี่เลยนะ โมโหแทนแล้วเนี่ย
แต่ยังไงก็ตามค่ะคุณเจนนี่เนี่ยได้โพสต์ข้อความว่าให้โอกาสนะเดินทางมาขอโทษด้วยตัวเองค่ะ
พร้อมกับจ่ายค่ารถค่าเดินทางสวัสดิการต่างให้ด้วยนะ
แต่ถ้าไม่ติดต่อมาภายในสามวันก็จะปล่อยให้เป็นเรื่องของตำรวจ
หลักฐานครบชื่อที่อยู่รูปภาพครบเราต้องเจอกันค่ะ
ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะทั้งที่เห็นด้วยที่เจนนี่เนี่ยตามตัวมิจฉาชีพมาเคลียร์
งั้นก็คงไปแอบอ้างหลอกขายของให้กับคนอื่นได้เดือดร้อนกันอีกแน่นอน
ส่วนคนที่ปลอมเฟสน้องนะคะถ้าเห็นข่าวแล้วก็ให้รีบหยุดการกระทำแล้วก็รีบติดต่อกลับไปเพื่อขอพบเจอกับคุณเจนนี่นะคะ
โทษน่ะมันจะได้กลายเป็นเบาและอีกอย่างหนึ่งถ้าไปเจอเขาเขาบอกว่าเขาจะไม่เอาเรื่องเอาราวอะไร
สวัสดีการค่าเดินทางทุกอย่างเดี๋ยวเจนี่จ่ายให้หมด
อันนี้ก็ถือว่าใจดีมากแล้วนะคะสำหรับน้องเจนนี่
เจนนี่ก็เวลาเจอเรื่องแบบนี้จะชอบให้โอกาสคน
แต่ว่าเจอแบบนี้มิจฉาชีพแบบนี้ต้องได้รับบทเรียนด้วย
แล้วก็ได้รับบทลงโทษจากกฎหมายอันนี้สำคัญมาก
จะได้ไม่มีครั้งหน้าและครั้งต่อไปอีกนะคะ